สาวสวยที่ไม่โสดกันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับสาวแต้วณฐพรค่ะ
แต้วรอบนี้ก่อนจะไปเมาส์มอยเรื่องตัวเอง
ขอถามเรื่องเพื่อนสนิทหน่อยเต้ยจรินพรค่ะ
เคยออกมาประกาศผ่านสื่อว่าตอนนี้โสดแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นแต้วรู้เหตุการณ์เรื่องนี้หรือไม่ยังไง
คือแต้วเองเนี่ยก็ยอมรับนะคะว่าพอทราบเรื่องอยู่บ้าง
ก็ได้แต่ให้กำลังใจเพื่อนไปตามปกติตามภาษาเพื่อนซีเนาะ
ช่วงที่ผ่านมาค่ะเต้ยบอกว่าไม่ค่อยได้ปรึกษาหรือว่าเมาส์มอยเรื่องความรักสักเท่าไหร่
แต่ส่วนตัวเนี่ยรู้จักสาวเต้ยดีว่าเธอเนี่ยเป็นคนเข้มแข็งมากมากอืม
และเชื่อว่าทุกการตัดสินใจเนี่ยเพื่อนคิดมาดีแล้วนะ ค่ะ
ส่วนความรักของแต้วจ้ะโอ้โหช่วงนี้สุขงอมสุด
ก็มีหวังนะคะที่จะได้ลุ้นแต่งไม่ยากเลยแต้วบอกว่าพร้อมเมื่อไหร่ก็คงเมื่อนั้นนะคะพี่